ที่จะเข้ามาในพื้นที่ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ขณะที่ผู้อำนวยการโครงการชลประทานที่สี่ก็ยังคงมั่นใจนะครับว่าจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ในครั้งนี้ได้ครับ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานที่สี่ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่าขณะนี้ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมเฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำยมอย่าง
โดยคาดว่าจะมีมวลน้ำไหลจากจังหวัดน่านและจังหวัดแพร่และจะเข้ามาในอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ซึ่งจากการประเมินของเจ้าหน้าที่คาดว่ามวลน้ำจะไหลในอัตราไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งที่ผ่านมานะครับได้มีการผันน้ำในแม่น้ำยมออก
ก็จากจาก พยากรณ์ของกรมอุตุวันนี้ที่ออกมาประกาศออกมาก็เห็นบอกว่า สิบเก้าถึงยี่สิบ นี้น่าจะมีฝนตกในเขตพื้นที่ภาคเหนือ ตอนบนด้วย เราก็เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำ ซึ่ง ซึ่งมันจะเป็นน้ำสาขาออกมาแล้วก็มวลน้ำที่กำลังเคลื่อนมาไหลผ่านก็ยังไม่ทันไหลผ่านไปเนี่ยตรงนี้ก็ก็ ก็ยังวิตกอยู่
นอกจากนี้นะครับผู้อำนวยการโครงการชลประทานที่สี่ก็ยังมีความวิตกกังวลนะครับหากเกิดกรณีที่น้ำเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เนื่องจากการผันน้ำบริเวณประตูระบายน้ำทั้งสองฝั่งของแม่น้ำยมยังไม่สามารถระบายได้เต็มอัตรา
เพราะยังมีพื้นที่เพาะปลูกของชาวบ้านที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยว และการระบายน้ำลงสู่พื้นที่ตอนล่างของแม่น้ำยมยังไม่สามารถระบายได้เต็มที่นะครับ
เนื่องจากบริเวณตัวเมืองจังหวัดสุโขทัยยังมีการดำเนินการก่อสร้างผนังกั้นน้ำอย่างไม่แล้วเสร็จครับ
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้คาดการณ์ไว้นะครับว่าในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้จะมีฝนตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่ภาคเหนือ
จึงฝากเตือนไปยังประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมสองฝั่งแม่น้ำนะครับให้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น
โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ จังหวัดสุโขทัย และจังหวัดพิษณุโลกครับ
สราชละวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์จังหวัดสุโขทัยครับ